โดยตรงเลยสำหรับคุณพ่อคุณพ่อบี้ทัศภาคค่ะ
เพราะว่าบี้เนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า
บี้พักงานที่ไทยเนาะแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียง
มีผลงานโด่งดังที่จีนเยอะแยะมากมาย
ล่าสุดเลยนะคะบี้เผยกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าตอนนี้หยุดหยุดงานหยุดทุกการถ่ายทำ
แล้วก็เลื่อนออกอากาศไปแบบไม่มีกำหนด
โดยส่วนตัวเนี่ยบี้บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เครียด
ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรที่ต้องเลื่อนงานไปนะ
เพราะว่าตัวเองต้องทำที่ประเทศจีนไงคุณ
เพราะเข้าใจกับสภาวะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็เลยทำให้ช่วงนี้มีเวลาผลิตผลงานเพลงที่ประเทศไทย

ที่สำคัญได้อยู่กับลูกอยู่กับเมีย ไงคะ เอ อ
ก็ไม่ได้เครียดนะครับ
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอสถานการณ์ให้ดี
นี่เป็นทางโลกมันไม่ดีทางโลก
เราก็รอครับมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมานาน
ช่วงนี้อย่างเพลงที่ปล่อยกับเปล่านอนในฝันก็ทำเองครับ
แล้วก็แต่งกับเพื่อนด้วยกัน
แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าครับ

แต่งมานานมากพอสมควร

แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ปล่อยเร็วนี้ล่ะ